เป็นที่พูดถึงกันเยอะเกี่ยวกับความรักของแม่
แม่ที่ว่านี้คือแม่หมานะคุณ
คือหมาจรจัดตัวนึงเนี่ยมันมาเจอผู้หญิงใจดีคนหนึ่ง
เขาก็ให้อาหารมันกินแต่มันไม่ยอมกินอะ
มันพยายามจะสื่อสารอะไรกับผู้หญิงใจบุญคนนี้
ให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์เองดีกว่าค่ะ
ไหนลูกไหนอยู่ตรงไหน พาไปดูหน่อยสิ
โอ้เจอแล้ว เจอแล้วค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ
หามาหลายวันมากค่ะหามาตามหา คือแม่เขาอะออกไปกินค่ะ
เอาอาหารไปให้ก็ออกไปกินแต่ไม่เคยพามา
วันนี้บอกเขาค่ะเมื่อคืนฝนตกหนักมาก
ก็เลยบอกเขาว่าพาไปหาลูกหน่อยเดี๋ยวจะหาคนช่วย

คุณพอจะคาดเดาเหตุการณ์ออกไหม
มันเหมือนพาผู้หญิงคนนั้นไปหาลูกมันใช่ไหม
ใช่ เนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์จริงนะว่า
หมามันสามารถสื่อสารกับคนและเหมือนกับพยายามจะบอกว่า
นี่ลูกของฉันเนี่ยอยู่ในป่าตามมาช่วยทีเถอะนะ
ซึ่งก็เป็นเจ้าของโพสต์นี่แหละเล่าให้ฟังด้วยบอกว่า
คือก่อนหน้านี้หมาตัวนี้มันมา วิ่งดัก รอที่หน้ารถมอเตอร์ไซค์ของพี่ เขา ไหนลูกไหน อยู่ตรงไหน พาไปดู หน่อยสิ
ที่เขาก็อ่าโอเคคงจะหิวก็เทอาหารให้กินแต่มันก็ไม่ยอมกินคุณผู้ชม
มันก็เลยเดินนำคุณปุณภาเข้าไปในป่านะคะคุณปุณภาก็เดินตามไปถ่ายคลิปตามไป
ในที่สุดพอไปถึงก็ไปเจอลูกหมาทั้งหกตัว เนี่ยค่ะแต่ละตัวกำลังน่ารัก ค่ะ
เป็นลูกหมาตัวน้อยเลยนะ แล้วพี่เขาก็บอกว่า อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ย ฝนตกหนักนะคะ แม่หมาเองมันก็พยายามอะค่ะที่จะ ช่วย ลูกของมันให้ปลอดภัยอืม หามา หลายวันมาก ค่ะ
เพราะอยู่ในป่าแม้ทั้งฝนที่กำบังก็ไม่มีก็อันตรายนะคะ เพราะอะไรคะตัวค่ะ
เพราะว่าเจ้าแม่หมาตัวนี้ถูกเจ้าของปล่อยทิ้งไว้ตั้งแต่ที่มันยังท้องอ่อนอยู่
จนตอนนี้มันคลอดออกมามันก็คงหาที่คลอดจนคลอดในป่าเนี่ยนะคะ
พี่ปุณภาก็บอกอุ้ยหาตั้งนานหาตั้งหลายคืนสุดท้ายมันมาอยู่นี่นี่เอง
ตอนนี้นะเจอแล้วทั้งแม่ทั้งลูกครบ
ใครอยากจะเมตตาใจบุญอยากจะอุปการะนะคะยินดีเลย
จะพาน้องหมาไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
ซึ่งจุดนี้ก็อยู่ที่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
หลายคนได้เห็นคลิปนี้แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันมากมายนะ
บางคนก็อนุโมทนาบุญด้วยกับการที่ใครจะรับไปดูแล
บางคนก็บอกว่าแม่หมาฉลาดมากแสนรู้จริง
น้องหมาได้บ้านหรือยังลุ้น
บางคนคืออาจจะไม่มีกำลังไม่มีความสามารถที่จะช่วยเอาไปเลี้ยงได้
ก็ให้กำลังใจผ่านมาทางเฟซบุ๊คคอมเมนต์ดูสิยิ้มหวานสิ
คุณแม่บางคนก็ให้กำลังใจว่าขอให้หมาได้บ้านใหม่เร็วนะคะ
ตอนนี้คุณปุณภาบอกว่ามีคนติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชม
แต่ว่ายังไม่สามารถให้ใครเอาไปเลี้ยงได้เพราะลูกหมามันยังกินนมแม่อยู่
มันยังไม่หย่านมแม่ ไม่หย่านมต้องรอก่อนก็เลยสร้างบ้านหลังเล็ก
ให้แม่หมากับลูกหมาอยู่ด้วยกัน นะคะ เนี่ยบ้านน่ารักเทียว เต็ม เลย
เอากระสอบอาหารนั่นแหละนะมาทำเป็นหลังคาอย่างน้อยก็ได้หลบฝนหลบแดดกันไปนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วนะต้องบอกว่าที่คนเขาชื่นชมมันเพราะมันเป็นหมาจรน่ะ
ปกติหมาจรจะกลัวคนใช่ไหมคะแต่เจ้าแม่หมาตัวนี้เชื่อว่ามันก็กลัวแหละ
แต่ว่ากลัวน้อยกว่าความรักที่มีต่อลูก
กลัวลูกหิวกลัวลูกตายมากกว่ากลัวคุก
ก็เลยต้องไปหาคนให้คนมาช่วยเหลือ ของความเป็นแม่ของสุนัขนะคุณ
แต่ก็ต้องขอบคุณคุณปุณภาด้วยนะที่ช่วยเหลือน้องอย่างดีเลย
ภาพความน่ารักของสิงสารสัตว์เราก็มีให้ได้ดูนะฮะ
ในตลอดข่าวของเรายังกับ Animal Planet เลยนะ